มาติดตามความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ราชบุรีกันหน่อยนะคะ
จากที่มีคนร้ายเนี่ยใช้ปืนจุดสามแปดยิงรถของสามีภรรยาคู่หนึ่ง
จนทำให้รถเนี่ยเสียหลักตกลงไปข้างทางฝ่ายสามีบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ส่วนฝ่ายภรรยาที่ตั้งท้องอยู่สี่เดือนเนี่ยเสียชีวิตในที่เกิดเหตุเลย
ล่าสุดตำรวจได้ตัวคนร้ายแล้วนะคะแล้วก็พาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วย
อันนี้เป็นภาพวันเกิดเหตุนะคะซึ่งผู้เสียชีวิตก็คือนางสาวจินดารักษ์ขุนนุษย์
วัยยี่สิบแปดปีค่ะนั่งอยู่เบาะด้านข้างคนขับ
ถูกยิงเข้าที่ศีรษะแล้วก็หลังหูด้านซ้ายแล้วก็ต้นแขนซ้ายนะคะ
ส่วนสามีคือนายพิทักษุกมากวัยสามสิบเอ็ดปีเป็นคนขับ
ถูกยิงเข้าลำคอหนึ่งนัดมือซ้ายหนึ่งนัดบาดเจ็บสาหัสค่ะ
คนร้ายก็คือนายกริจธนาถาวรฤทธิ์นะคะวัยเจ็ดสิบปี
ซึ่งนายกริจเนี่ยมาขอมอบตัวกับตำรวจสพปากท่อเองค่ะ
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุ
กริจรับสารภาพนะคะบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ย
เขาพาช่างมาทำประตูทางเข้าที่บ้าน เลขที่หนึ่งหนึ่งสองทับหนึ่ง
แล้วนางสาวจินดารักษ์ผู้ตายกับสามีเนี่ยขับรถมาจอดหน้าบ้าน
เยื้องกับจุดเกิดเหตุห้าสิบเมตรเองค่ะทีนี้ประเด็นมันคือมีการเปิดกระจกด่าทอเขา
ด่าทอเสียหายหายเลยก็เลยโมโหควักลูกโม่จุดสามแปดออกมายิงใส่ไปหลายนัด
ซึ่งสามีภรรยาคู่นี้ก็เลยรีบขับรถหนีจนเสียหลัก ซึ่งประเด็นที่มีเรื่องถกเถียงจนถึงขั้นต้องด่าทอกันเนี่ย
เขาก็ยอมรับนะคะว่ามันเป็นประเด็นข้อพิพาทในที่ดินตรงนั้นแหละ ที่เขาเอาช่างมาทำประตูทางเข้าเนี่ย
เพราะว่าเป็นที่ดินของสอปกรค่ะแล้วก็มีการแจ้งความดำเนินคดีกันด้วย
เราก็ส่งคุณปียชาติคงถิ่นผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่นะคะ
ไปคุยกับพ่อของผู้ตายค่ะนายจำลองขุนนุษย์
ได้ข้อมูลบอกว่าจริงแล้วไอ้เรื่องข้อพิพาทที่ดินเนี่ย
มันเริ่มมาตั้งแต่สิบสองปีก่อนค่ะแม่ของฝ่ายหญิงผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
เอาที่ไปจำนองให้นายกริจเจ็ดหมื่นบาท แล้วนายกริจก็เอาไปขายต่อให้คนที่อยู่กรุงเทพ
ปรากฏว่าคนที่กรุงเทพซื้อมาพอรู้ว่าเป็นที่สอบประกอบมันโอนไม่ได้
ก็เลยเอามาขายคืนให้กับ ผู้ตายนางสาวจินดารักษ์เนี่ยค่ะสามแสนบาท
เธอก็ไปซื้อที่คืนมาแล้วนะสามแสนบาท แต่ปรากฏว่านายกริจนะคะ ครับ
ไม่ยอมออกจากที่ดินแถมยังเอาที่ดินผืนเนี้ย
หลอกขายคนอื่นอีกเยอะแยะก็มีคนหลงเชื่อซื้อไปหลายราย
นางสาวจินดารักก็เลยไปทวงถามว่าทำแบบนี้แล้วจะหากินยังไงอะ
ให้ตำรวจมาไล่ก็ไม่ไปแล้วก็เลยมีการดำเนินการฟ้องร้องเรื่องนี้กันด้วย

นางสาวลาวัลแม่ของผู้ตายก็ยอมรับนะคะว่ามีการเอาที่ดินไปจำนองจริง
ซึ่งลูกสาวก็ไปถ่ายถอนมาแล้วมันควรจะจบที่ตรงนั้น
คิดเลยว่ามันจะเกิดเป็นเรื่องร้ายแบบนี้
แต่วันเกิดเหตุน่ะมันไม่ใช่เขาก็เข้าเขาเขาส่งแม่ซื้อผักที่ศรีเมืองไหมแม่เป็นแม่ค้าขายผัก เขาส่งแม่ที่เนี้ยที่ตลาดนัดเนี้ยแล้วเขาก็วิ่งเข้าไปว่าเขาไปอาบน้ำ
มาทำประตูปิดเปิดทางเข้าที่หนูล่ะต้องพูดอย่างนี้แหละ

เป็นภาพของแม่นะฮะแล้วก็มีข้อความบอกว่ารักแม่เนี่ย
บอกว่าแม่ไปสบายแล้วนะแล้วก็จะไม่ดื้อแล้ว
แล้วก็บอกกับยายว่าจะไม่เรียนต่อมหนึ่งนะครับ
เอาชุดนักเรียนใหม่ที่เพิ่งซื้อเนี่ยไปขายเถอะ
จะออกมาทำงานหาเงินส่งน้องเรียนเองนี่นะครับ
สำหรับนายพิทักษ์สามีของผู้ตายที่บาดเจ็บสาหัสตอนนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะครับ
อาการก็ดีขึ้นแล้วก็สามารถให้ข้อมูลได้บ้างแล้วนะครับ
ตำรวจแจ้งข้อหาสำหรับผู้ต้องหาเนี่ยคือข้อหาพยายามฆ่าผู้อื่นนะฮะ
แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนนะครับที่ถือว่าก็เป็นเรื่องของปืนผิดกฎหมายอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ